อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ถึงขั้นต้องร้องทุกข์แน่นอนนะคะ
สำหรับนางเอกสาวคนสวยปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
คุณค่ะเวลาเราทำงานเก็บเงินมันเหนื่อยมากเลยนะ
แล้วเราอยากจะได้ของสิ่งหนึ่งที่มันเป็นรางวัลให้กับชีวิต

เพราะว่าเธอเนี่ยเสียเงินไปสามล้านกว่าบาท
แต่ใช้ไปใช้มาเฮ้ยรถมันเสียบ่อยมากอะค่ะ
ส่งซ่อมไปแล้วสามครั้งด้วยกัน
ก็เลยอยากจะขอรถคืนไปให้กับบริษัทเลยปัญหามันเยอะจัด
เนื่องจากว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยในการใช้งานกับรถคันนี้แล้ว

ครั้งคุณแล้วไม่ใช่ธรรมดานะ
เมื่อช่วงสายของวันนี้ปุ๊กลุ๊กก็เลยเข้าไปยื่นเรื่อง
เข้าร้องเรียนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางผู้จำหน่ายก็ได้มีการส่งตัวแทนเข้าเจรจาต่อเจ้าหน้าที่
ด้วยเช่นเดียวกันติดตามรายละเอียดกันค่ะ
คือหนูซื้อรถมาวันที่หนึ่งเมษายนค่ะแล้วก็ผ่านไปประมาณเดือนครึ่ง
ว่าแบบรถผิดปกติคือโดยปกติรถที่ซื้อมาเพิ่งเดือนครึ่งอะ
มันไม่ควรจะเกิดปัญหานี้ไงตอนนั้นประมาณ สองพัน กิโลเนี่ย

เฮ้ยเราเราไม่มั่นใจละ

แล้วก็ขอขอเป็นเงินคืนมาดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าหนูได้คันใหม่มาแล้วมันจะเจอปัญหานี้อีกหรือเปล่า
จริงฟังจากที่ปุ๊กลุ๊กให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
สิ่งที่เสียไปมากกว่านั้นก็คือเสียความรู้สึก
ต่อให้คุณเอารถคันใหม่มาให้ความรู้สึกเราก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
เพราะว่าเราต้องใช้รถในการไปทำงานเพราะฉะนั้นรถเนี่ยคืออีกหนึ่งที่ที่มันควรจะปลอดภัยที่สุดไง
ถูกต้องและที่สำคัญเธอเก็บหอมรอมริบเงิน
ล้านไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นความคาดหวังแน่นอนว่ามันต้องสูงเป็นธรรมดา
และพอผิดหวังเขาก็เสียความรู้สึกเป็นธรรมดานะคะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องรอว่าทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยจะมี